กับพี่เองหลังจากวันนั้นที่ได้พูดไปแล้วครั้งหนึ่ง

ไม่รู้นะมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ

เหมือนกลายเป็นว่าประเด็นนี้มันก็จางๆหายไป

ใช่ จริงอยากรู้ไหมว่าเป็นใครกันแน่ที่ไม่ใช่คู่เราเนี่ยเป็นใครกัน

คือเราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของเขาก็ก็ปล่อยเขาเถอะ

เออเขาก็อาจจะไม่อยากให้เรารู้เรื่องของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ เหมือนเหมือนวันนั้นที่พอพีทพูดถึงเรื่องของการที่มีข้อความที่ส่งหาน้อง แรงๆมันก็มีบางข้อความที่เขาเข้ามาขอโทษ ครับ อะ

ก็น่ารักดี คิดไหม ว่าการที่เราพูดไปแบบนั้นมันจะได้รับ feedback กลับมา อืม

ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าแบบเออมันจะมีการแบบเออคนมาขอโทษหรืออะไรเงี้ย

มันก็ถือว่า อะมันเป็นความแบบ

แปลว่าตอนนั้นที่เราพูดเราไม่ได้คิดที่จะว่าจะต้องได้รับอะไรกลับมา

แต่ว่าได้ก็ดีครับ แล้วตัวน้องแพทอะเขาแบบสบายใจ เขาโอเค

คนมาขอโทษก็ happy แล้ว จริงๆเขาโล่งเลยไหมพี่เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยประเด็นหลักมันคือ

อะฮะใช่ฮะ แล้วยังไงเขาไปเที่ยวไม่มีเราเหรอ

เนี่ย เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ไงเดี๋ยวถ่าย

อะ เออ ก็เลย เออ เขาจะไปเที่ยวที่ไหนอะเนี่ย

เขาไปกลับไปเยี่ยมญาติญาติเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วก็ไปเที่ยวทะเลกับที่บ้าน มีงองแงไหมว่าเอ้ยแบบไปไม่ได้

ไปไม่ได้ เขาไปสองอาทิตย์นะ เขาไปหลายวันไหมคะ
เราบินตามก็ไปไม่ทันอะ มันไม่ทั

มีทำโปรเจกต์ที่ต้องทำงาน
ในอาทิตย์หน้าแล้วก็มีถ่ายหนังอีกครับ

เหมือนได้ไปแบบ ลองดูตารางแล้ว
ไม่น้อยใจแต่เก็บไว้ไปรอบหน้าแล้วกันครับ ไปเองดี กว่า อ่า ไปประเทศอะไรอะที่เนี่ย

คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเรา ที่เคยมีโอกาสได้ไปบ้าน ผมไปปีที่แล้ว

ครับเพราะว่าว่างพอดีฮะแต่ปีนี้ก็เลยไปไม่
ฝากบอกเขาก่อนไหมว่าแบบการที่เราไม่ได้ไปไม่ต้องมามีการ ใช่ หมายถึง หมายถึงฝากบอกเออโซเชียลว่าเอ๊ะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่า นี่ไง อ๋อไม่คุยกันเรียบร้อยแล้วครับผม เคลียร์กันมาเรียบร้อยแล้วอ๋อ ไม่มีอะไร ทุกคน เออ ไม่ ยอมไป บ้าน
ไม่มีอะไรเลย ใช่ตอนนี้รูปตัวเองยัง
ทบไม่มีเลยฮะ อ่าเดี๋ยวไว้รอทริปเราสองคนเราจัดหนักเลยใช่ไหม โอ้เดี๋ยวถ่ายมาให้แบบ
กระหน่ำ แสดงว่าเราหาเวลาที่จะเจอกันตลอดเนาะแม้ว่าเราจะไม่ว่างแต่ก็ยังหา พยายามฮะหลัง

พยายามเรื่อยฮะคือมันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบเยอะมากในทุกอาทิตย์

ว่าง ไม่ได้เป็นการตอกย้ำว่าไม่ได้เป็นการตอกย้ำความหวานของอะไรแล้วคืออยากเจอกันอยู่แล้ว ก็อยากเจอ
ต้องเจอคนเราเป็นแฟนกันไม่อยากเจอกันแปลก

เอ อ แต่ plan กันที่จะไปเรียนด้วยกันยังยังอยู่ ยังมีอยู่ไหม
ยังมีอยู่ฮะอยู่ที่สอบเนี่ยฮะตอนนี้เรื่องใหญ่กว่าฮะ

เขาก็เพิ่งตัดสินใจว่าเออเขาจะลงเตรียมตัวเหมือนกันแล้ว

แต่ก็คือถ้าสอบทั้งคู่ก็ถ้าได้ทั้งคู่ก็ต้องเบรกงาน
ก็ถ้าได้ฮะนั่นแหละคือประเด็นนะฮะว่าได้หรือเปล่า
ถ้าจะจะมีมีวางแผนไว้ว่าถ้าได้ฉันต้อง
วางไว้แล้ววางไว้แล้วว่าถ้าได้มันเป็นเรื่องของปีหน้าแล้วไง

อันเนี้ยเรื่องใหญ่อย่าพึ่งดิเดี๋ยวขอวางแผนก่อน

คือถ้ามันไม่ถ้าแบบถ้าสมมติเขาได้เราไม่ได้หรือเราได้เขาไม่ได้
ก็ค่อยว่ากันอะผมว่ามัน ก็มันเรียนต่อก็เป็นเรื่องสำคัญอะ เออ

มีเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะได้
ทำไมพูดดูเหมือนว่าตัวเองไม่น่าจะได้ ผมยังไม่ได้

แล้วผมแบบหวังสูงไปด้วยอะผมเลือกมหาลัยแบบยากเลย
อ๋อ เอาใจช่วย โอเค